ดูเรื่องของการรีไซเคิลกระดาษกันบ้างนะคะ

รีไซเคิลจะได้เป็นการทำให้ขยะที่ไม่มีประโยชน์

อีกด้านหนึ่งยังใช้ได้

เป็นชิ้นงานสุดเก๋

นักเรียนเป็นโรงเรียนเทศบาล
วัดทุ่งสวนตำบลในเมืองอำเภอเมืองกำแพงเพชรนะคะ

เพื่อใช้ประกอบงานศิลปะชื่องานว่า
เปลี่ยนรูปใหม่ให้เป็นรูปเก่า

ซึ่งแต่ละคนก็พยายามสร้างสรรค์ด้วยความตั้งใจนะคะ
ทำให้ชิ้นงานออกมาสวยที่สุดค่ะ
ภาพใหม่คำว่าภาพใหม่จะถูกแต่งเติมใส่สีสัน
ทำให้ดูมีชีวิตชีวากลายเป็นภาพย้อนยุคประวัติศาสตร์

เมื่อนำรูปไปใส่กรอบยิ่งทำให้ดูมนต์มีมนต์เสน่ห์มากขึ้น
ก็คือเป็นการวาดรูปภาพเมืองเก่านั่นเองนะคะ
ส่วนกระดาษจำนวนมากนี้เป็นกระดาษที่ใช้แล้ว
นำมาจากธนาคารขยะของโรงเรียนค่ะ
มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นทุกปีด้วย
กิจกรรมนี้นอกจากจะช่วยส่งเสริมให้นักเรียนได้ฝึกฝีมือ
และยังส่งเสริมการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์อีกด้วย
เอากระดาษเก่ามาปั่นได้กระดาษแผ่นใหม่มา
แล้วก็วาดภาพเก่าลงไป
แล้วเหมือนเขาเหมือนทาสีเหรอเคลือบเข้าไปอีกนะ
สุดยอดแล้วดูเก่าน่าเก็บนะ
ชอบชอบน้องไม่ทำขายเหรอ พี่จะไปอุดหนุน
จังหวัดกำแพงเพชรณโรงเรียนเทศบาลสองวัดทุ่งสวน
เออถ้ามีนะบอกต่อกันหน่อยนะครับ